อันนี้ก็ฆ่ากันตายค่ะไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ฆ่ากันตาย
เนื่องมาจากการแย่งกันเปิดเพลงฟังตอนนั่งกินเหล้าด้วยกัน
เขาเป็นคนไทยกับคนกะเหลี่ยงค่ะคนกะเหลี่ยงแต่อยู่ในพื้นที่ที่ไทยนั่นแหละ
อยู่บนดอย ทีนี้เขาก็ต่างคนก็ต่างฟังเพลงกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
คุยกันเนี่ยพอรู้เรื่องกินเหล้าด้วยกันพอรู้เรื่อง
แต่ตอนแย่งกันฟังเพลงเนี่ย อันนี้ก็จะฟังเพลงกะเหลี่ยง
อันนี้ก็จะฟังลูกทุ่งไทย ฆ่ากันตายเลยฮะ ค่ะ
ถ้าไม่เมาอะคงแบ่งกันฟังได้แต่พอเมาแล้วอะไรมันก็ไม่ได้ไง
ถูกต้องเพลงมันขัดหูไม่เข้าหูก็ไม่ได้แล้วไง
โอ้โหฟึ๊บเดียวฮะไม่น่าเชื่อครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นท้ายหมู่บ้านถ้ำเสือตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะฮะ
ตำรวจหลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะครับอ่า

ผู้ที่เสียชีวิต ชื่อว่า ในขาวภาษาสินชัยอายุห้าสิบสองปีถูกยิงด้วยปืน
เข้าหน้าอกหนึ่งนัด เสียชีวิตเลยเลือดกระจายเลยนะ ส่วนคนที่ก่อเหตุชื่อว่านายอีลุย อายุหกสิบห้าปีเป็นชาวกะเหลี่ยงสัญชาติพม่าอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ก็นี่ฮะไม่ได้หนีไปไหน
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาเกิดเหตุขึ้นนู่นฮะบนยอดดอย
นายอีลุยนี่ก็ยังช่วยแบกศพลงมาข้างล่าง

ก็ต้องขึ้นไปแบกศพกันลงมา

จากการสอบสวนเบื้องต้นเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เย็นเมื่อวานนี้นะฮะในขาวผู้ตายกับลูกชายลูกชายชื่อนายจตุพรอายุ๒๗
เขาขึ้นไปบนยอดดอยไปตามหาวัวเพราะว่าวัว
หายไปตัวหนึ่ง แต่ยังที่ไม่ทันเจอวัวเลยนะฮะขึ้นไปหาวัวกันนะครับ
ก็ไปเห็นนายอีลุยกับนายจ่ออายุห้าสิบห้าเป็นชาวกะเหลี่ยงนะฮะ
สัญชาติพม่าซึ่งก็รู้จักกันอยู่แล้วอยู่บนยอดดอย
ก็เลยชวนกันกินเหล้า นั่งดื่มสุรากันในพื้นที่กระท่อมกลางป่า
ดื่มกันไปจนเมาได้ที่ตอนนั้นนายจตุพรลูกชายของในขาวกับ
จ่อเพื่อนของนายอีลุยบอกว่าไม่ไหวแล้วขอไปนอนก่อน
ก็ไปนอนที่กระท่อมอีกหลังหนึ่งเหลือในขามกับนายอีลุย
นั่งดื่มเหล้ากันต่อสองคนนะฮะหลังจากนั้นนะครับ
นายอีลุยนะผู้ต้องหาบอกว่า ตนก็ได้เปิดวิทยุ
อ่าวิทยุฮะหมุนคงหมุนคลื่นไปเจอเพลงกะเหลี่ยงเนี่ยนะครับอ่า
แต่อยู่ในขาวมาแย่งวิทยุเข้าไปแล้วก็หมุนไปเปิดเพลงลูกทุ่ง
ตอนนั้นเนี่ยตรงกับเพลงผู้สาวขาเลาะพอดีเลยแต่ไม่เกี่ยวกับเพลงอะไรเขานะ
เอาเป็นว่าเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงไทยนะครับนายอิลุยบอกว่าโกรธมาก
เพราะว่าเขาฟังเพลงลูกทุ่งเพลงไทยไม่รู้เรื่องก็เลยทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ตัวเองก็เลยใช้ปืนแก๊ปยิงใส่ในขาวไปหนึ่งนัดเข้าหน้าอกพอดีเลยนะฮะ
ตอนนั้นนายจตุพรลูกชายของนายขาวนอนหลับอยู่สะดุ้งตื่นฮะได้ยินเสียงปืน
วิ่งมาดูพบว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ตำรวจได้รับแจ้งก็มาฮะมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นยอดดอยมากับกู้ภัย
ก็ต้องช่วยกันแบกศพลงมาจากดอย ระยะทางเนี่ยแปดกิโลเมตรกว่า
เพื่อมาถึงจุดที่เป็นหมู่บ้านนะจะได้ชนะสูตรศพทำตามขั้นตอน
ส่วนนายอีลุยผู้ต้องหาที่อยู่ในที่เกิดเหตุไม่ได้หนีไปไหน
แล้วก็ต้องช่วยกันแบกศพคนที่เขาฆ่าเนี่ยลงมากับตำรวจด้วย
ทะเลาะกัน ฮะ เรื่องแย่งฟังเพลงกันเมาเหล้าโค้กขวด เหรอ
ตายเนี่ยเขา เขามีวิทยุ มีแบบเสียบย้ายแบตหมด แล้วเขาชอบฟังเพลงกะเหรี่ยง คนเอ้ยคน คน คนยิงอะ ก็เลยยังแต่ว่าไม่รู้เขาจะยิงหรือไม่ยิงนะ สาเหตุมีแค่
อย่างอื่นไม่มีอะไร ก็มันก็รู้จักกันดีไม่ได้โกรธเคืองกัน เนี่ยก็เหมือนที่ตำรวจบอก

แค่นี้เองไม่มีอะไรเลยทั้งที่รู้จักกันดีด้วย

วิทยุเปิดเพลงกันนี่แหละตอนนี้ก็คุมตัวไป
ดำเนินคดีเรียบร้อยนะครับข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ทีนี้ก็ไม่ได้นั่งดื่มเหล้าฟังวิทยุแล้ว ต้องไปอยู่ในคุกแทนเลย ใช่ไง
ฟังสักกับเพลงนึงอะโอ้โหเนี่ยสาเหตุจากความเมาอะนะคะ